ด้วยหนาวไหมนะอ้าวแต่อย่างน้อยเช้านี้ค่ะ
เย็นเย็นแล้วนะคะเน้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก
แต่เหนือกับอีสานเขาหนาวไปอยู่แล้วล่ะค่ะ
ปัจจัยแบบนี้เกิดจากเส้นความหนาวเห็นไหมคะ
แตะตั้งแต่ตอนบนเอาภาคเหนือภาคอีสาน
แล้วย้อยลงมาที่ภาคกลางจนถึงภาคตะวันออก
แต่เตือนกันนิดนึงนะคะเพราะว่าเส้นแดงเส้นความชื้นแบบนี้
ช่วงกลางวันภาคอีสานและขออภัยค่ะภาคกลางและภาคตะวันออก
จะยังคงมีความร้อนเกิดขึ้น
คือมันร้อนอะร้อนช่วงกลางวันนะคะ
จะเห็นว่าเขียวลักษณะเขียวแบบนี้นะคะ
เขาเป็นความเย็นที่มันดันมาจากประเทศจีน

ประเทศจีนกับประเทศไทยห่างกันกี่กิโล
หลายพันกิโลอยู่นะคะ
เขาเนี่ยหนักความหนาวมีความหนัก
ค่อยมากระดิบกระดิบกระดิบมา

ทีนี้ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศวันนี้

ดูตอนเช้านี้ดูจากภาพถ่ายดาวเทียม
ไม่มีกลุ่มฝนเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เช้าวันนี้อากาศโปร่ง

แต่ช่วงบ่ายภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็คือ
ทะเลอ่าวไทยอาจจะมีฝนได้ค่ะ
แล้วฝนที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นฝนพอรำคาญเท่านั้นเองนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะช่วงกลางดึกอาจจะมีฝนตกหนักหน่อยนะคะ
พี่น้องภาคใต้นะคะตั้งแต่ช่วงนครศรีธรรมราช
ยาวจนมาถึงนราธิวาสเลยค่ะ

พอพูดเรื่องของฝนแล้วฝนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่

ทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทย
คลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เพราะฉะนั้นแล้วสุดสัปดาห์นี้ปีใหม่นี้
ใครที่จะไปเที่ยวสนุกสนานแน่นอน
และไปเที่ยวอากาศหนาวลมดี
อย่าลืมเอาว่าวไปด้วยไปเล่นว่าวกันหน่อย
แล้วช่วงนี้ว่าวโอ้โหแฟนซีกันมากเนี่ยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูการเล่นว่าวและการขายว่าว
ริมถนนสายพยาวจุนที่ตำบลป่าหวายค่ะ
โอ้โหมากันหมดแหละการ์ตูนแฟนซีลายผีเสื้อ

จะได้มีกิจกรรมแล้วมันเป็นกิจกรรมแบบไทยด้วยนะ
ให้เด็กได้รู้จักวัฒนธรรมไทยกันและเล่นแบบไทยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
ชาวเมืองช้างเขาทำอะไรนัดรวมกันค่ะ
บรรดายญาติญาติไปลงแขกสูบน้ำในบ่อแบบนี้
ไปจับนาในทุ่งนากันแบบนี้
อุ้ยเล่นโคนกันสนุกสนานเลยนะคะ
ถือว่าเป็นโอกาสได้พบปะพูดคุยกันผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าค่ะ
ความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว
โอ้ยเห็นภาพแบบนี้ละคือทอดบ้านเด้
อยากไปสาป่าน้ำมูสาป่าขึ้นมาแล้วก็เอามาเห็ดเป็นอาหาร
ป๊าดบรรยากาศหนาวแบบนี้
ม่วนคักแท้เดล่าสาป่า